มาแล้วมาแล้วเทียบท่า เทียบท่าปั๊บ นี่
นี่คือผลิตภัณฑ์ตราปลาทองว่าแต่มีอะไรบ้างคะ
และนี่คือเห็ดหูหนูนะฮะ
เห็ดหูหนูดำแห้ง
เจ๊ยิ้มอะไรคิดอะไรผมรู้แล้ว เจ๊ เจ๊ผมรู้แล้วเจ๊คิดอะไร จับ แห้ง

นำไปส่วนเอ่อเขาเรียกว่า ส่วนผสม

หรือจะทำยำรสจัดก็ได้เข้ากันได้ดีฮะ
คือรสชาติอร่อยด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วย

เห็ดหูหนูขาวแห้ง หกสิบห้ากรัม

ของผมเห็ดหอมแห้งครับ
ตาปลาทองเหมือนกันครับ
กรัมฮะนำไปเป็นส่วนผสมของอาหารจีน
และอาหารไทย เช่น ต้มซุปเห็ดหอม
หรือว่าผัดวุ้นเส้น
หรือว่าผัดวุ้นเส้นก็ อร่อยวุ้นเส้น
หรือว่าผัดวุ้นเส้นก็อร่อยอร่อยอร่อย

อย่าไปพูดอย่างนั้นดีกว่า ผมเนี่ยถูกที่สุด ของ

นี่คือคำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทของคุณ
ผลิตภัณฑ์ตราปลาทองทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

อบแห้งยี่ห้อปลาทองทั้งสามแบบค่ะ
เห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูขาวเห็ดหอม ครับ
แต่ว่าเป็นแบบอบแห้งทั้งสามแบบนะคะ

เห็ดเนี่ยเกิดจากความเหงา

คือได้มุกนี้ใช่ไหม พี่ เฮ้ ย ถ้าพูดถึงราคาอย่างนี้ดีกว่า เอ อเอ้ ย อะ
พูดถึงราคาผมว่าน่าจะเป็นเห็ดหอมน่าจะแพงสุด

นี่ใช้ผ่านสมอง ใช่ไหม ผ่านแล้วใช่ไหมยาก ใช้สมอง เลยเนี่ย ใช้สมองเลย

ว่าอันนี้ถูกสุด อันนี้คือ
อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่ามันตุ๋นยาจีน

ผมเชื่อว่าเห็ดนะครับที่ราคาถูกที่สุด
ผมให้พี่เลยตอบให้ พี่ให้พี่ตอบให้พี่นะ
ผมคิดว่าเห็ดราคาถูกที่สุดคือ

คุณคิดว่าเห็ดหูหนูดำ อบ แห้ง แปดสิบกรัมเห็ดหูหนูดำอันเล็ก
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
งั้นเป๊กจะเฉลย
เห็ดหอมแห้งหกสิบห้ากรัม
ตาปลาทองราคาอยู่ที่

เห็ดหูหนูขาวอบแห้ง

และสุดท้ายนี่ค่ะ
เดียวบาทเดียว เอาล่ะ

เห็ดหูหนูดำแห้งแปดสิบกรัม

ต้องถูกกว่าหกสิบห้าบาท

แล้ว ราคา อยู่ ที่ จริงเหรอ ถูกขนาดนั้น เลยเหรอ

สี่โลกว่าเลยเหรอ
เห็ดหูหนูดำแห้งจากปลาทอง
เป็นเห็ดที่ราคาถูกที่สุด คุณคุณแบบ
พูดมาจนอันสุดท้ายนะว่ามันน่าจะสี่สิบหกแล้วมัน

ชมคะ ทายกันนะคะว่าอันไหนราคาถูกที่ หมุนตัวหนึ่งที
นะ ได้พี่เป๊กไปไหนไม่ว่างโทรหาผม

ม่อนครับม่อนต้องเชื่อพี่

ผมนะแล้วมาเล่นเกมกันนะครับ อย่าลืมเซลฟี่นะครับผม

เวลาตอบถูกเนี่ยทำอะไรก็ได้ไม่น่าเกลียดนะคะ
ไม่น่าเกลียดจริงค่ะเพราะว่าตอนนี้ผ่านข้อที่ห้ามาแล้วค่ะ

หมื่นห้าพัน บาท เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ค่ะ
ข้อ ต่อไป คำถาม เหมือนเดิมเลยค่ะต่อ ไปข้อที่อะไร หก
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

ไม่รู้ว่าหนุ่มอย่างคุณเนี่ยรักสะอาดไหม นี่ โอ้ย
ไม่รู้ว่ารักสะอาดแต่ชอบสกปรกหรือเปล่า นะ อืม
แต่ว่าบอกเลยว่าวันนี้ความสกปรกจะหมดไปค่ะ
อันแรกนี้ค่ะเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดพร้อมใช้
สูตรฆ่าเชื้อค่ะ สามสิบ แผ่นสำหรับเช็ด

ถ้าเช็ดบ่อยคุณจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อย่างดีค่ะ
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้เช็ดมือนะคะ
ครับ อันนี้ทำทำความสะอาดพื้นผิวทั่วไป

กระดาษชำระแบบเปียกพร้อมใช้งาน
สะอาดกลิ่นหอมอันนี้ใช้กับคน
เช็ดมือก็ได้เช็ดก้นก็ได้

เป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดพร้อมใช้
สูตรธรรมชาติสามสิบแผ่น
ผ้าเช็ดทำความสะอาดอเนกประสงค์
สูตรธรรมชาติกลิ่นหอมสดชื่น
นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบจากสก๊อต

คำถามข้อที่หกมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท

ผลิตภัณฑ์จากสก๊อตทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาล่ะ

ที่ผมใช้เนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำ

ผ่านการฆ่าเชื้อแบบดีต่อผิว

เรื่องตัวเงินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครครับผม
ความสัมพันธ์คุณอาจจะมาลายหายสิ้น
ไปกับกระดาษเปียกข้อนี้ก็ได้

และไอ้ที่เมื่อกี้ได้เงินไปเท่าไหร่นะสองหมื่นห้า ตอนนี้คุณ

เอามาก่อนแล้วให้พี่ตอบคนเดียวอะเอาห้าสิบบาทไป แล้วผมแยกแล้ว เอาไหมแล้วแยกข้อนี้ คือห้าสิบ บาทด้วย

เอาดิ แต่ถ้าข้อนี้พี่ตอบถูกพี่เอานะชัวร์
เอาล่ะเกมแบบมาเป็นคู่แต่เสียงแตกแบบนี้ค่ะ เอาว่า

เดี๋ยวถ้างี้ถ้าข้อนี้ถูก

ห้าร้อย เอาวะเอา เอาปะล่ะเล่นนอกรอบ
คุณคะ เอางี้เอางี้ เล่นนอกรอบใช่ไหม

กติกานอกรอบเนี่ยเราก็ชอบ
ถ้าคุณมาเปรี้ยวอย่างนี้

คุณท้าทายกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำบทลงโทษให้

คุณไซมอนเลือกอันนู้น นอก เกมนะ อัน นี้ครับ

คุณต้องตัดสินใจอันใดอันหนึ่งถ้าคุณไม่ใช้ตัวช่วย

ถูกสุด ในเกม ครับและเป๊กจะเฉลยที่

ผ้าเปียกสุดฆ่าเชื้อสามสิบแผ่น
จากสกอตราคาอยู่ที่

เก้า บาท ชัวร์

และนี่คือสิ่งที่คุณเลือกค่ะ

เหลืออันสุดท้ายค่ะที่รัก

ผ้าเปียกสก๊อตสูตรธรรมชาติ

หรือว่าเกมจะจบตรงนี้
ผ้าเปียกสูตรธรรมชาติ สามสิบ แผ่น
ราคาต้องแพงกว่าเจ็ดสิบห้าบาท

แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า

ไฟก็ไม่ได้แรงขึ้นแต่หน้าคุณจิ๊บโก้
ซีดมากค่ะตอนนี้ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า

ให้คุณก่อน เก้า เก้า เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า และราคา
ผ้าเปียกสู่ธรรมชาติ สามสิบแผ่น

เจ็ดเก้า

ทิชชู่เปียกจากสก๊อตเอ็กซ์ตร้าแคร์
ราคาถูกที่สุด
เยอะยังเยอะยัง

คุณแพ้เขานอกเกม

ความจริงจากมันมีน้อย มันพูด
ความมั่นใจของเขามาเป็นที่หนึ่ง

ห้าพัน บาท ข้อต่อไป
จำนวนเงินเพิ่มมูลค่าเป็น ห้าหมื่น บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

น้าว่าอาชีพอะไรที่ผู้หญิงอยากได้เป็นแฟนมากที่สุด

ละครเรื่องใหม่เริ่มต้นด้วยอะไรเอ่ย
ช่วงหน้าได้ทายปัญหาให้ฮากันท้องแข็ง
รอแป๊บเดียวนะครับ
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ

กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ในเฟซบุ๊ค

เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ